เอาซนจนได้เรื่องค่ะเจ้าโอเลี้ยงเจ้าหมาน้อยตัวนี้อายุสามเดือนเท่านั้นเองที่อยุธยานะคะซุกซนจนได้เรื่องหัวไปติดในล้อรถกู้ภัยต้องเข้ามาช่วยเลยค่ะเนี่ย
ติดอยู่แบบนี้และติดไม่ใช่แป๊บเดียวนะติดตั้งแต่ช่วงกลางคืนจนถึงช่วงเช้า เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะคะ

ขาวขนาดนี้แล้วปีท่าไหนเนี่ย

มุดเข้าไปแบบนี้เจ้าของบ้านพยายามช่วยแล้วแต่ช่วยไม่สำเร็จ
กู้ภัยอายุทยารวมใจค่ะมาพร้อมเครื่องตัดทาง
ปกติเห็นแต่ใช้ในอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยนะคะมาช่วยเจ้าโอเลี้ยงค่ะ

ตอนที่เข้ามาช่วยเหลือโอ้โหโอเลี้ยงสภาพอิดโรย
แล้วตาเริ่มแดงและส่งเสียงโหยหวนตลอดเวลา
การใช้เครื่องตัดถ่างที่จะช่วยโอเลี้ยง

เพราะสุนัขบอกให้มันนิ่งมันไม่นิ่งค่ะเขาไม่นิ่งนะบอกนิ่งนิ่งนิ่งสิมันไม่ นิ่งก็เลย จะต้อง จับตัวด้วยแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษอะปลอดภัยแล้วนะลูกนะโอเลี้ยงนะ มันเจ็บมันตกใจไง
จำไว้นะโอเลี้ยงอย่าเอาหัวไปมุดอะไรแบบนี้อีก